บอกเรื่องราคาเลยดีกว่าอย่า เสียเวลาเลยเขาบอกว่าที่นี่เขาไปขายจ้ะ กิโลละ
จังหวัดเพชรชบูรณ์ชาวบ้านใช้เวลาว่างและจากการทำการเกษตรเนาะ
มาแห่ไข่มดแดงเขาบอกว่านี่ก็โค้งสุดท้ายของช่วงการหาไข่มดแดง

ชาวบ้านเขาจะนำถุงปุ๋ยมัดติดกับไม้ไผ่นะก็แย่แย่แบบเนี้ย
แล้วที่นี่ยังไงต้องใส่แป้ง
เอาแป้งนี่แหละครับมาทำการคัดแยกไข่กับตัวมดมันออก
โรยไปแบบนี้เดี๋ยวก็ได้ไข่มา
และเอาไข่ไปล้างทำความสะอาด
แล้วก็ไปจำหน่ายขายให้กับเพื่อนบ้านที่สนใจ
จำหน่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่เขามารับซื้อนะ
แต่ถ้าได้มาเยอะก็ยังไงก็เก็บไว้กินเองอยู่แล้ว
เมนูที่นำมาประกอบอาหารแล้วโดนจิตโดนใจมาก

ผมเพิ่งจะได้ทานมาอร่อย
แต่ไม่ได้ไปกินที่ร้านนะสั่งแบบว่าลายแบบว่าอะไร

คุณผู้ชมนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีอีกมากมายหลายเมนู
ผมอยากให้ดูเมนูนี้เนี่ยอันนี้ก้อยไข่มดแดงนะ
วิธีการทำผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะทราบ

ไปดูอีกหนึ่งเมนูเลยดีกว่า

เฮ้ยดีจังมดแดงเหรอ
มดแดงแกงตำลึงเออเพิ่งเคยเห็น
นี่แหละครับต้มน้ำให้เดือดนะ
แล้วก็ใส่สิ่งต่างลงไป

แล้วเขาบอกว่าที่ต้องใส่ลงไปต้องคือ

อารมณ์เป็นแบบว่าเป็นตัวหัวเชื้อ

ก็คือเหมือนเป็นน้ำพงน้ำพริกก็ว่ากันไปอย่างนั้น
ให้แกงเนี่ยมันรสชาติได้ดั่งใจ
รสด้วยน้ำปลาร้าและใส่ใบตำลึงใส่ไข่มดแดงตอนท้ายแบบนี้โอ้โหปิดท้ายได้น่ากินน่าทานจริงๆเขาบอกว่าเมนูนี้เนี่ยชาวบ้านในพื้นที่นิยมนำมารับประทานกันอย่างมาก
และถ้ามดแดงได้มาเยอะก็ไปขายอย่างที่ผมบอก
กิโลกรัมละสี่ร้อยบาท

อาหารชั้นสูงโปรตีนคุณภาพ
เงินทองมันลอยอยู่บนอากาศจริงเลยนะ

อยู่ที่เราจะไขว่คว้ามาได้หรือเปล่า